คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามเรื่องนี้กันหน่อย
เรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าคอรมออนุมัติงบกลาง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ในการดำเนินการในการช่วยเหลือประชาชน
ทั้งเรื่องของค่าน้ำค่าไฟเรื่องของค่าคลองชีพ
และเปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย
รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นรอบใหม่

ใช่คุณแล้วมันก็มีคำไอ้พวกแบบจนจะตายจนจะตายอยู่แล้ว
เมื่อก่อนมันคือการเปรียบเปลยสมัยนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้
ใช่นะครับฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ถ้ามีคนบ่นว่าโอ้ยจนจะตายอยู่แล้ว
คนจะคิดว่าไม่มีหรอก
คนไทยจะจนแล้วตายเพราะยังไง
ก็ไม่ถึงตาย เมืองไทยไม่มีคนอดตาย เมืองไทยไม่มีคน
จนถึงขนาดที่จะตายกันเพราะความยากจน แต่นั่นมันอดีต
นะครับ พอเกิดโควิดระบาด ไอ้คำว่าจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มันเป็นสภาพที่เกิดขึ้นจริงในสังคมของคนยากไร้ เกิด
ขึ้นจริงเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีคนจน มีคนไม่มีรายได้ ไม่
มีเงินจะซื้ออะไรกิน แล้วคนเหล่านี้เข้าไม่ถึงโครงการ
เยียวยาสารพัดสารพันธุ์ ที่รัฐมีมาตรการออกมาเป็นละรอก
รอก คนเหล่านี้จึงอยู่ในสภาพเหมือนตกสำรวจ หาช่องทาง
เข้าถึงความช่วยเหลือไม่เป็น ได้แต่นั่งรอ จิตเมตตาจิต
อาสาจากคนใจดีที่มีน้ำใจ ร่วมมือกันบริจาคแจกจ่าย ประทัง
ชีวิตไปวันวัน เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เยอะ แต่ก่อน
เราเคยได้ยินประโยคที่เขาโฆษณาขายเหล้าว่าจนเครียดกิน
เหล้า เดี๋ยวนี้มีประโยคใหม่ว่าจนเครียด คิดสั้น จนเครียดฆ่า
ตัวตาย ถ้าได้ดูข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต ดูข้อมูลจาก
องค์กรที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยเหลือไม่ให้คนฆ่าตัว
ตายเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยว่าคนไทยจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่
กับความเครียด ทุกข์เครียด จนถึงขั้น ไม่มีความหวังจะมี
ชีวิตอยู่ต่อ ซึมเศร้า ไม่อยากมีชีวิตอยู่ คนแบบนี้มีมาก
ขึ้นทุกวันนะครับ มีมากขึ้นทุกวัน แล้วไหนคนที่ติด
โควิด เครียด คนที่ตัวเองไม่ติดแต่คนในครอบครัวติดก็
ยิ่งเครียด คนที่สมาชิกในครอบครัวตายเพราะโควิด แล้วคน
ที่ตายเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านเป็นหลักของบ้าน มันก็อยู่
ในสภาพล้มคนเดียวเจ็บทั้งบ้านเดือดร้อนกันทั้งบ้านคน
ที่ไม่ติดโควิดแต่โควิดทำให้ออกไปทำงานไม่ได้ออกไปหา

ปากเลี้ยงท้องตัวเองไม่ได้ มันก็อยู่ในสภาพจนจะตาย
อยู่แล้วอย่างที่ว่านี่ นั่นคนยากไร้ แต่คนที่เป็นคนชั้นกลาง
เป็นผู้ประกอบการก็เครียดไปอีกแบบหนึ่งเครียดเพราะว่า
ธุรกิจมันไปต่อไม่ได้ ถึงจะมีผ่อนปลนผ่อนผัน คลายล็อก
มันก็ยังไปไม่ได้เงินทองกำไรที่สะสมมาข้อนชีวิตหมด
ไปกับสภาพที่มีแต่ควัก มีแต่จ่าย ในรอบสองปีที่ผ่าน
มาแล้วไม่มีรายได้ กำไรหมดแล้ว ทุนหมดแล้ว มีแต่กอง
หนี้ที่ประดังเข้ามาเคาะประตูบ้านทุกวัน แล้วอย่าว่าแต่
ธุรกิจขนาดกลางเลยครับ เมืองไทยวันนี้ผู้ประกอบการ
รายใหญ่ ธุรกิจสายการบินธุรกิจโรงแรมใหญ่ๆธุรกิจการ
ค้าต่าง มันมีลมหายใจรวยรินแบบแผ่วๆทั้งนั้น ผมเอา
เรื่องเหล่านี้มาฉายภาพให้เห็นว่ามันลำบากกันทั้งประเทศ
ตั้งแต่คนลำบากยากจนมากมากจนกระทั่งคนชั้นกลางนัก
ธุรกิจ ผมเอาสภาพความจริงมาตอกย้ำเพื่อผมจะบอกว่า ถ้า
รัฐบาลจะขยายวงเพดานเงินกู้ กู้เพิ่มเข้ามาอีก เอาเลย
ครับ ถ้าจะคู่มาแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้เอาเลยครับ ไอ้ที่
ว่ามีเพดานอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์ขยายเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาเลย
ครับแต่ต้องมีข้อแม้ครับว่าคราวนี้ถ้าได้เงินกู้มาแล้ว
ต้องเอามาแก้ปัญหาให้ประชาชนได้จริง ให้มันได้มากกว่า
ช่วงที่ผ่านมาไอ้ที่ว่าคอลมอนุมัติงบกลางมาสองหมื่นเจ็ดพันล้าน
เนี่ยเอามาอัดฉีดบัตรคนจนเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ของเงินกู้ คราวนี้รัฐบาลต้องหยิบเอาความผิดพลาดความ
บกพร่องในอดีตมาส่องกล้องแล้วทบทวนดูว่าเออที่เคยกู้
กันมาคราวก่อนก่อนหนึ่งล้านล้าน ตามมาอีกห้าแสนล้าน ทำไมมันถึง
นำมากระตุ้นเศรษฐกิจให้กระเตื้องขึ้นไม่ได้เหมือนที่คาดหมายไว้
ทำไมธุรกิจมันจมจมทำไมคนยากจนยังมากทำไมเกาไม่ถูกที่คัน
มันจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า กู้มาแล้วเอาไปทำอะไร
กู้มาแล้วเอาไปใช้ในสิ่งที่ควรจะใช้หรือเปล่า
กู้มาแล้วเอาไปซื้อในสิ่งที่ควรซื้อหรือเปล่า
กู้มาแล้วเอาไปใช้กันอีหลุยฉุยแฉกหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามที่เขาถามกันมาตลอด แล้วคำตอบก็คลุมคลุมเคลือเคลือ
พอเงินกู้รอบเก่าหมดก็กู้รอบใหม่ต่อ
แล้วถ้ากู้รอบใหม่มาต่อ แล้วจะใช้เกินกันแบบเดิม

วันก่อนเห็นข่าวว่าสภาพัฒน์
ออกมาเบรกโครงการที่ใช้เงินกู้
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลายโครงการ
เป็นวงเงินรวมรวมกันหลายพันล้านครับ
เพราะสภาพัฒน์เขาไปส่องดูว่าอ้อ
พอไปดูรายละเอียดในโครงการที่เสนอเข้ามาเนี่ย
มันเป็นโครงการที่ไม่เหมาะที่จะเอาเงินกู้ไปใช้
เอาไปใช้แล้วก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหน
เอาไปจ้างงานอะไรตั้งก็ไม่รู้
แล้วดูแล้วเป็นโครงการที่จะเปิดช่องให้ทุจริตกันด้วยซ้ำไป
ในภาวะแบบนี้ยังคิดจะทุจริตกันอีกหรือครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องเรื่องสำคัญ
เงินกู้ที่จะนำไปเยียวยาให้ถึงมือคนจนเนี่ย
ให้มันถึงปากท้องคนจนที่ไม่มีอะไรจะกินเนี่ย
คราวนี้ถ้าได้เงินมาใหม่ลองทบทวนวิธีการแจกจ่ายเยียวยากันเสียใหม่ได้ไหมครับ
สำคัญคือแจกยังไงให้ทั่วถึง
ยังไงให้มันถึงมือให้มันถึงปากให้มันถึงท้อง
คนที่ลำบากยากจนจริงอันนี้มีปัญหากันมาตลอด
ตั้งแอปอะไรขึ้นมาชื่อเพราะเพราะเท่
แต่ว่ามันไม่ทั่วถึงและมันมีปัญหา
มันจึงเกิดสภาพว่า เวลานี้มีบรรดาคนใจดีที่จิตอาสา
เขาทนเห็นคนไม่มีข้าวจะกินไม่ไหว
เงินทำเข้ากล่องให้ผู้เดือดร้อนใน
ชุมชนที่นั่นที่นี่ซอยนั้นซอยนี้ เพื่อช่วยเหลือให้ได้มีข้าวกินไปวันวัน
คณะของผมพักพวกผมหลายคนก็ทำกันอยู่อย่างนี้เวลาเนี้ย แล้วเราก็พบว่า คนเหล่านี้เข้าไม่ถึง
เงินที่รัฐแจกจ่ายเข้าไม่ถึงครับ
แล้วจะทำยังไงมันเกิดช่องโวช่องว่างแบบนี้ทั่วไปหมด
ทำไมเขาเข้าไม่ถึงแอปพลิเคชันชื่อเท่ทั้งหลายที่ผุดโผล่ขึ้นมา
เพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนที่เดือดร้อน เข้าไปรับการช่วยเหลือ
มีคนเยอะนะครับที่เข้าไม่ถึงคำถามคือทำไมคนจนจริงจริง
คนเดือดร้อนจริงคนไม่มีจะกินจริงจึงเข้าไม่ถึง
นี่คือสิ่งที่คราวนี้รัฐบาลจะต้องทบทวนให้เขาได้เข้าถึง
ให้เขาได้เรียนรู้เทคนิค ไม่ใช่คนที่เข้าถึงได้แล้วได้อีก
คนเข้าไม่ถึงก็เข้าไม่ถึงเลย
ทั้งหมดเนี่ยครับคือความสามารถในการบริหารจัดการ
การบริหารจัดการเป็นกับการบริหารจัดการไม่เป็น
การเอาใจใส่กับการไม่เอาใจใส่
การทำอย่างจริงจังกับทำแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ผลลัพธ์มันต่างกันเยอะครับ
ผมถึงบอกว่าทุกโครงการที่ออกมาเนี่ยฟังดูดีเท่
แต่คนที่ตามไปแก้ปัญหาหน้างานเนี่ย

เขาบอกมันมีปัญหากันเรื่อง
ระหว่างสองปสามป.
ปไหนจะแย่งอำนาจกับปไหน
ปไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับปปากท้องครับ
ถ้าทำให้ปอปากท้องลำบาก

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

จะสองปอจะลงพื้นที่วันนี้ก็ตาม

ขอบคุณอาจารย์ สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ใช่ค่ะค่ะ